เวลาแล้วครับในวันนี้ที่เราต้องชี้ชะตากับเวียดนามเหมือนกันนะครับในการลุ้นเข้ารอบในการแข่งขันบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ
เส้นทางจริงแล้วเนี่ยมันผ่านครึ่งทางมาแค่เกมเดียวแต่ว่าเกมนี้เป็นเกมสำคัญเพราะว่าเราเปิดบ้านเสมอเวียดนามศูนย์ศูนย์ไปแล้ว
ถ้าวันนี้มีผลการแข่งขันที่ดีกว่าเสมอกับเวียดนามจะทำให้ผลการแข่งขันของเรากับเวียดนามนั้นเราดูดีกว่านะครับ
เดี๋ยวค่อยไปลุ้นในช่วงโค้งสุดท้ายที่โปรแกรมอาจจะไม่ได้ยากกว่าทางเวียดนามในปีหน้านะครับ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับโปรแกรมการฝึกซ้อมของทีมไทยนะครับ
ก็ค่อนข้างจะเข้มข้นและตัวของอากิระนิชโนเองก็มีความมั่นใจพอสมควรนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวนี้กันหน่อยครับจากรายงานของคุณเกริกชัยคุณโทครับ
แข้งช้างศึกทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมท่ามกลางอากาศสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนักนะครับ
ก่อนที่จะพบกับทีมชาติเวียดนามในวันพรุ่งนี้ ซึ่งทีมชาติไทยจะต้องห้ามพลาดในเกมนัดนี้เป็นอันขาดครับ
อากิระนิชิโนะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยนำลูกทีมลงฝึกซ้อมเป็นครั้งสุดท้ายที่สนามมีดิงสเตเดียม
ก่อนพบกับทีมชาติเวียดนามในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกนัดที่ ห้า ในวันนี้
โดยตลอดการฝึกซ้อมของทีมชาติไทยได้มีฝนตกลงมาอย่างหนัก
ทำให้เป็นอุปสรรคในการฝึกซ้อมของทีมชาติไทยพอสมควร

ก็มีโอกาสที่ฝนจะตกลงมาในช่วงการแข่งขันจริง
ขณะที่นิชิโนได้กล่าวว่าเกมนัดนี้จะเป็นเกมที่ทีมชาติไทยจะต้องทำผลงานให้ได้ตามที่เราต้องการ
และที่สำคัญเราจะห้ามแพ้เป็นอันขาด
เพราะหากแพ้อาจจะทำให้เวียดนามมีคะแนนนำห่างออกไปอีก
ขณะที่ สิบเอ็ด ผู้เล่นของทีมชาติไทยที่คาดว่าจะลงสนามในระบบ สี่ สอง
ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูศิวรักษ์เทศสูงเนิน
กองหลังแบ็คขวาทิสตองโด มานูเอลทอมเบียจับคู่กับธนบูลเกษารัตน์
ส่วนแบ็คซ้ายเป็นธีรทรบุญมาทันที่พ้นโทษแบนกลับมา
กองกลางตัวรับใช้สหรัฐอยู่เย็นกับพิธีวัฒนสุจิตธรรมกุล
โดยด้านบนจะมีเอกณิตปัญญาชนะทิพย์สงกระสินและก็สุปโชคสารชาติ
ส่วนกองหน้าตัวเป้าเป็นธีรสินแดงดา
ขณะที่ปาร์คฮังซอกุนซือทีมชาติเวียดนามได้นำลูกทีมลงฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายเช่นกัน
โดยเกมนี้ไม่มีปัญหาในการจัดทัพ ซึ่งจะนำทัพโดยเหงียนกวางไฮเขวงอกไฮ
โดยสถานการณ์ปัจจุบันช้างศึกถูกเวียดนามแซงไปหลังจากฝูงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หลังล่าสุดทีมชาติไทยบุกไปแพ้ให้กับมาเลเซียสองต่อหนึ่ง
โดยอันดับหนึ่งของตารางทีมชาติเวียดนามมีสิบคะแนน
อันดับสองทีมชาติไทยมีเจ็ดคะแนน
ส่วนมาเลเซียอยู่อันดับสี่และอินโดนีเซียอยู่ในอันดับสุดท้าย
ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองกลุ่มจีนนัดที่ ห้า
ทีมชาติไทยพบกับเวียดนามที่มีดิงสเตดียม
วันอังคารที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที